ถ้าเราไปเห็นเสาแบบนี้มันเอียงกระเท่เร่
และเอียงแบบนี้มาสองปีแล้วก็ต้องกลัว

แล้วเขาบอกโอ้โหแจ้งทางหน่วยงานต่างที่อาจจะเกี่ยวข้องไปแล้ว
แต่ไม่เห็นมาแก้ไขสักทีกลัว
สักวันหนึ่งมันจะล้มลงมานะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูว่าเสานี่คือเสาอะไร
แล้วก็ชาวบ้านเขาร้องเรียนมาว่าอย่างไรบ้าง
ติดตามได้จากช่วงไทยรัฐช่วยด้วยนะครับ
ไทยรัฐช่วยด้วย
เสาก็เอ็นสายไฟก็ยุ่งเหยิง

วันไหนล่ะเนี่ยที่เสาจะล้มลงมา
หรือสายไฟจะย้อยลงมาเกี่ยวคนใช้รถใช้ถนนจนเกิดอุบัติเหตุเหมือนในข่าวที่เราเคยดู
เดือนที่แล้วรถบรรทุกเกี่ยวสายไฟจนเสาไฟฟ้าฝั่งตรงข้ามล้มไปสามต้น
เสาฝั่งนี้เลยถูกสายไฟที่เชื่อมกันเกี่ยวให้เอ็นเข้าหาถนนตามภาพที่เห็น
ณวันนี้เสาฝั่งตรงข้ามถูกซ่อมแซมตั้งตรงเรียบร้อย
แต่ไงไม่ซ่อมฝั่งนี้ด้วยงงจริง

คนที่มาซื้อของก็ไม่กล้าจอดใกล้จุดนี้
เป็นได้สักสองสามเดือนได้แล้วครับ

เกิดจาก รถพ่วงนะครับเกี่ยวสายไฟแล้วก็เสาหัก

ตอนนี้คือยังไม่มีการซ่อมแซมใช่ไหมพี่ มีความกังวลไหมพี่ ยังเลยครับ กังวลครับ
เสาเอียงมากกลัวล้มมากครับเวลาลมพายุมาอย่างเงี้ย ครับผมกลัวจะกลัวจะล้มครับ
เสาไฟฟ้าที่เอ็นอย่างนี้นี่เห็นมานานยังครับ อ๋อหลาย นานแล้วค่ะ
ในข่าวจังหวัดอื่นอย่างเงี้ยนะครับอืม ก็ไม่ได้ว่าใครแต่ก็อยากให้รีบ
มาทำเฉยๆเนาะ ใช่อยากให้พอเห็นชำรุดอย่างเงี้ยก็ให้มาแก้ไข อืม อ๋อตรงนี้คือเว้นไว้เลยบางทีถ้าคนเห็นนะ แต่ละคันไม่กล้าจอด
ว่าจะโดนรถเขา
เอาจริงตอนนี้ยังไม่มีบริษัทไหน
ยืดอกรับว่าเสาเอ็นเมืองชัยนาธนี้เป็นของตัวเอง
นักข่าวเราได้แต่ถามข้อมูลไปยังหน่วยงาน
โทรคมนาคมแห่งหนึ่งในพื้นที่ชัยนาธ
ซึ่งก็บอกเพียงว่าจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบว่าเสาต้นนี้เป็นของหน่วยงานตนเองจริงหรือไม่
ถ้าใช่เดี๋ยวจะเข้าไปซ่อมแซมเพื่อให้ประชาชนคลายความกังวล
อ้าวจากการไฟฟ้าหรือหน่วยงานโทรคมนาคมไหนก็ประสานกันหน่อยละกันนะคะ
เพราะสายไฟฟ้าที่เห็นอีรุงตุงนังเหลือเกิน
ประชาชนเขามองไม่ออกหรอกว่าของหน่วยงานไหน

เอาให้ชัดว่าใครจะรับผิดชอบ
ประชาชนชาวเมืองชัยนาธเขารอคำตอบอยู่
อย่าให้รอนานจนเกิดอุบัติเหตุ
เสาล้มทับคนทับรถเหมือนที่เคยเห็นในข่าวเลยค่ะ